ข่าวดีแล้วก็ข่าวดีต่อเนื่องกันเลยละกันคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นข่าวดีของน้องอิ๊งวรรณฑรรวมไปถึงข่าวดีของวงการบันเทิงได้โล่งอกกันเลยนะคุณผู้ชมค่ะคือเมื่อวานนี้เนี่ยเราได้นำเสนอข่าวไปว่าน้องอิ๊งวรรณฑรเนี่ยออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิดกันไปใช่ไหมคะตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วเราก็มี

แต่ว่าก็ปฏิบัติตามคุณหมอบอกนี่แหละค่ะ

ในการทำงานอีกครั้งหนึ่งเนาะ